นำตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป

เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมนะคะ

เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ค่ะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์และสามเณร
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร

และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้า

โดยนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะ
พระราชคณะและสามเณรรวมแปดสิบเก้ารูปรับบาท

คณะองคมนตรีประธานรัฐสภา
ประธานศาลดีกาประธานวุฒิสภา
ประธานองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูล
คณะรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียง
จากนั้นช่วงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นายกรัฐมนตรีและภรรยาเป็นประธาน
ในพิธีวางพานพุ่มและถวายบังคม
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า

และในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีจะเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ในการพิธีวางศิลาฤกษ์
แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช

และร่วมปลูกต้นไม้ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร

บรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพค่ะ

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยนะคะ

นายเอกยังอภัยณสงขลา

เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท

เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยมีข้าราชการตำรวจทหารพ่อค้าประชาชน
นำข้าวสารอาหารแห้งตักบาท
แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบเก้ารูป
ทั้งนี้ได้จัดแบบวิถีชีวิตใหม่

ตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด

หลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
นายณรงค์ศักดิ์โอสธนากร

เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท

เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ในหลวงราชการที่เก้าวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ
โดยมีข้าราชการและพ่อค้าประชาชน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความจงรักภักดี
ส่วนที่ลานหอคำหลวงนะคะ
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนทำพิธีทำบุญตักบาทค่ะ
เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า

มีชาวเชียงใหม่เข้ามาร่วมพิธีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า

ก็มีพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงชุมชนต่าง
ที่เขาทำข้าวกล่องอย่างข้าวผัดกะเพราข้าวไข่เจียวข้าวหมูแดงผลไม้ขนมปัง
มาจัดเป็นชุดไว้เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
บริเวณตลาดบ่อนไก่รวมทั้งยังมีอีกหลายพื้นที่
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ